คำถามคือมันเกิดขึ้นจากอะไรสาเหตุมันคืออะไร
ทำไมเกิดไฟไหม้แล้วก็เกิดเสียงแบบปะทุขึ้นมา
หัวหน้าคนงานของโรงงานค่ะพาทีมข่าวของเราเดินสำรวจดูเลยนะคะ
เขาบอกเลยว่าโอ้โหหลังจากปิดวาวนะคะไปเดินสำรวจดู

เขาบอกว่านี่ไงลองดูนะเขาไปชี้จุดที่เป็นแบบวาวอะนะคะ
เป็นวาวถังสารเคมีขนาดใหญ่
เขาบอกแบบนี้ค่ะนายสุเทพมั่นคงเป็นหัวหน้าคนงานนะ
โรงงานมิงตี้นะคะเขาเป็นเพื่อนสนิทกับเจ้าของโรงงานด้วย
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุนะคะ พนักงานในโรงงานสัก แปดเก้า คน
วิ่งไปปลุกเขา แล้วก็บอกว่าเนี่ยอยู่ดีๆมีควันสีขาวลอยต่ำๆที่พื้นนะคะ
แล้วก็ได้กลิ่นสารเคมีแบบกลิ่นแรงมาก
เขาก็เริ่มรู้สึกว่ามันผิดปกติ
รีบวิ่งหนีออกมาที่ป้อมยามด้านนอก
เขาก็บอกให้พนักงานทุกคนในโรงงานวิ่งออกมา
กระจายกันไปด้านหน้าห้าคนด้านหลังสี่คน
พอวิ่งกันออกไปปุ๊บตู้มเลยค่ะ

แล้วก็มีไฟลุกไหม้ตามมา
ตอนนั้นทุกคนคิดอย่างเดียวเลยว่าต้องเอาตัวรอดให้ได้ก่อน
อันนี้คือจุดที่มันเริ่มต้นนะคะคนงานบอกแบบนี้
หนึ่งคือเห็นควันสีขาวลอยมากับพื้น
สารเคมีค่ะ
มันก็เหมือนหมอกควันเหมือนในนั้น ไหลมาตามพื้นนะฮะเป็น
เป็นหมอกเป็นเหมือนหมอกเป็นไอ
มันผิดปกติจากที่เรารู้อยู่แล้วที่เราเคยเห็นใช่ไหม
ผมใช่ใช่เขารู้แล้วผมผมออกจากห้องมาผมได้กลิ่น
ผมก็รู้แล้วว่าไอ้ สารเคมีตัวนี้มันน่าจะรั่วหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
คุยกันอยู่เขาก็บอกเขาทำก็คือขบวนการอะไรก็ปกติทุกอย่าง
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันไปเกิดปัญหาตรงไหนก็ยังจากนั้นก็ยังไม่ได้คุยกันอีกครับ
ครับผมก็คือหาที่นอนไม่มีที่นอนใช่ไหมบ้านพักมันพังหมดแล้วก็เลยแยกย้ายกัน

เสียงเมื่อคืนเมื่อคืนเนี่ยเราเป็นคนพาเขาไปชี้จุดในโรงงานใช่ไหม
เมื่อคืนนี้ใช่ไหมครับครับผม ครับ ปิดวงปิดฟ้าใช่ไหม ก็ติดต่อเรายังไงอะถึงได้ไปชี้ได้ อ๋อ
ก็คือทางคุยกันประสานงานกันทางโทรศัพท์ครับ
พอดีผมอยู่สอนอ ก็คือให้ ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาอยู่ครับ
ตรงที่เขาฉีดน้ำอยู่นะครับมันจะอยู่ในกำแพงครับ

ปิดได้แล้วแต่ทีนี้ที่มันรั่วไหลออกมาแล้วมันจะลงไปใต้พื้นที่ดินพื้นดินมันซุดซุดตัวลงไป
แล้วมันจะเป็นแอ่งทีนี้สารเคมีก็เข้าไปในนั้นเดี๋ยวนี้มันก็ยังไหม้อยู่ ครับผม
พอมันจะมันจะระเบิดตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่เนี่ยคือมันไหม้อยู่ข้างในครับอยู่ใต้พื้นครับใช่ใช่ครับ
นายสุเทพบอกว่าหลังเกิดเหตุนะคะเจ้าของโรงงานก็ให้พนักงานแบ่งกะเข้าไปดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่
พลตำรวจรีชุมพลพุ่มพวงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการบอกว่า
เหตุผลที่ยังต้องใช้เฮลิคอปเตอร์โปรยโฟมเพราะว่าจุดตรงนี้ก็ยังมีความร้อนอยู่นะคะ
มันก็มีโอกาสที่จะเกิดประกายไฟขึ้นได้ต้องฉีดโฟมหล่อเลี้ยงเอาไว้ไม่ให้เกิดประกายไฟ
แล้วก็เน้นย้ำกันอีกครั้งนะคะคุณผู้ชมคะยังไม่อนุญาตให้ชาวบ้านกลับเข้าพื้นที่นะคะ
เพราะว่ายังไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะปะทุขึ้นมาอีกเมื่อไหร่
คือยังไม่ปลอดภัยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีเอาผิดกับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำ
เบื้องต้นพนักงานโรงงานบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยค่ะมันมีประกายไฟเกิดขึ้นก่อน
คำถามคือประกายไฟมันเกิดจากอะไร
ประคายไฟตรงนี้ต้องตรวจสอบให้ชัดนะคะ
พอประกายไฟเกิดขึ้นปุ๊บมันก็ระเบิดตู้มเลยอะค่ะ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็จะต้องเข้าไปตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมค่ะ
คงยังยังไม่อนุญาตนะครับต้องเดี๋ยวต้องรอทางที่ ศูนย์ปฏิบัติการที่ตั้งมานะครับประเมินสถานการณ์อีกทีหนึ่งนะครับก็คงจะต้อง ให้ผู้เชี่ยวชาญหลายส่วนเข้ามาดูนะครับเนื่องจากมันเป็นสารเคมีซึ่งจะต้องใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์พอสมควรนะครับก็คง
ประเมินก่อนคือถ้าไม่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็คงจะยังไม่เปิดพื้นที่นะครับเรื่องคดีเนี่ยเราก็คงตอนนี้เราดำเนินการสอบสวนแล้วกันตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
จัดทีมพนักงานสวนไปสอบปากคำ ทั้งพยานในที่เกิดเหตุ
พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบได้รับความเสียหาย
บางรายได้รับบาดเจ็บเราก็ ดำเนินการสอบสวนกันตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
หลักก็คงจะเนื่องจากเหตุระเบิดในครั้งนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำยาเคมีนะครับ

เพราะฉะนั้นการจะลงความเห็นอะไรก็คงจะต้องรอความเห็นหลักของ กองพิสูจน์หลักฐานนะครับซึ่ง

ท่านผู้ชมครับอย่างหนึ่งที่เรากำลังพยายามที่จะตามหาก็คือเรื่องของผู้ที่เป็นเจ้าของหรือว่าผู้จัดการหรือว่าผู้ที่ดูแลโรงงานแห่งนี้ซึ่งแน่นอนว่าบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทของไต้หวัน ค่ะ
เท่าที่เห็นอย่างชัดก็คือเมื่อวานมีผู้จัดการที่ไปที่สพบางแก้ว

นะเพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของโรงงานมีสารเคมีแบบไหนอะไรยังไง แต่เจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้างานบางคนเนี่ยบอกกับเราบอกว่าโอ้โหผังเผิงอะไรของโรงงานเนี่ยเขายังไม่เห็นเลย
เข้าไปแบบไม่รู้ว่าอะไรยังไงอยู่ตรงไหนแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ
วันนี้เราก็เลยพยายามเสาะแล้วก็สืบหาที่อยู่ต่างแล้วก็เบอร์โทรต่างนะครับเพื่อคุยกับทาง บริษัทของมิงตี้นะฮะ
สำนักงานใหญ่ของโรงงานมิงตี้เนี่ยอยู่ไต้หวันนะครับ
ล่าสุดเราตรวจสอบไปเนี่ยนะฮะคือเขาบอกว่าเขารู้เรื่องโรงงานระเบิดที่เมืองไทยแล้วนะฮะ
คุณอรัชพรผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะครับผู้ประกาศข่าวของเราด้วยนะครับ
สอบถามไปยังสำนักงานใหญ่บริษัทมิงตี้ที่อยู่ที่ไต้หวันนะฮะโทรศัพท์ไปสอบถามไปพูดคุย
มีเจ้าหน้าที่ที่เขาให้ข้อมูล บอกว่าหมิงตี้เนี่ยมีโรงงานอยู่สองแห่งก็คือสำนักงานใหญ่ในไต้หวัน
แล้วอีกแห่งหนึ่งก็คือที่นี่นี่แหละที่จังหวัดสมุทรปราการของไทย โดยขณะนี้ทางสำนักงานใหญ่ที่ไต้หวันทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
แล้วก็บอกว่าตั้งแต่เปิดโรงงานมาสามสิบกว่าปีเนี่ยไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน ทำให้ทุกคนที่ไต้หวันตอนนี้ถึงกับช็อก แล้วก็เครียดไปเหมือนกัน
ตอนนี้กำลังเร่งประสานงานเพื่อหาทางเดินทางเข้ามาที่ไทยนะครับแต่มันก็ติดเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่กำลังเร่งประสานงานในการเดินทางมาแล้วก็ช่วยเหลือดำเนินการต่างๆอยู่นะครับ
ซึ่งผู้บริหารของบริษัทหมิงตี้เนี่ยจะมีคณะกรรมการหรือว่าบอร์ดอยู่สองคนอยู่ที่ไต้หวัน อีกสองคนเนี่ยอยู่ที่ไทย สองคนที่อยู่ที่ไทยเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ที่คุยกับเราบอกว่า ติดต่อเนี่ยยังคุยอะไรกันได้ไม่เต็มที่เพราะเนื่องจากทราบว่าทั้งสองคนมีที่พักอยู่แถวแถค่ะ วโรงงานนั่นแหละในซอยกิ่งแก้วยี่สิบเอ็ด

พวกพวกมันพยายามหาไทยเต็มที่แก้ไปได้
แต่ไทยก็เกี่ยวกับเบสสูจน์
เราต้องขายเบสสูจน์มาก่อน
แต่เกี่ยวกับมีการร่วมต้นทางขอยื้อไทยด้วย
พอมีร่วมแพร่ก็จะไปไทยก่อนครับ
เจ้าผู้จักรของการไปทำอาหารเคมิกัลในไทยอยู่ในไทวันหรือไม่อยู่ในไทย
ไม่อยู่ในไทวันแต่พวกมันกำลังไปไทย
เพื่อช่วยเกิดแพร่ในไทยให้มีความรู้ว่าสัมภัยก็แล้ว
คุณอรัชพรได้สอบถามไปเขาบอกเขารู้เรื่องแล้วล่ะ
เขาก็พยายามที่จะเข้ามาให้เร็วที่สุดเพื่อจะมาช่วยเหลือจัดการปัญหาตรงนี้
แล้วก็รับรู้เรื่องนี้แล้วแต่ว่าคนที่อยู่ไต้หวันเนี่ยเดินทางมาไม่ได้

ก็เดี๋ยวจะให้คนที่อยู่เมืองไทยเนี่ยดูแลแทนนะคะ ครับ